คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุมาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ

ผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับรถเบนส์อยู่ดี
แล้วมีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มามาเคาะกระจก

สาดน้ำที่ผสมพริกป่นอยู่เต็มไปหมดเลย

ตอนนี้คนขับรถเบนส์ที่โดนสาดมา
กระจกตาอักเสบคุณ
เรื่องนี้เขาก็มีการนำมาแชร์ลงบนโลกโซเชียลมีเดีย
แต่ว่าคนที่มาโพสต์เนี่ยเป็นหลานของผู้บาดเจ็บนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันทำแบบนี้ไปทำไมมัน เกิดอะไรขึ้น ครับ

ใช่คุณผู้ชมดูสิที่ประตูของรถ
ยังมีเศษเป็นคราบพริกอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่ก็เป็นภาพจากเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าไฟล์สวัสดิศาล

เพราะว่าเล่าให้ฟังบอกว่าน้าสาวของเธอเนี่ยนะ
เจอคนร้ายมาสาดพริกใส่น้าสาวของเธอ
โดยเขียนข้อความเอาไว้นะคะ บอกว่าเตือนภัย
เมื่อคืนหัวค่ำเรื่องเกิดขึ้นกับน้าของไฟล์เองค่ะ
น้าไฟล์กำลังขับรถกลับบ้านคนเดียว

ระหว่างทางกลับรอติดไฟแดงกลางแยกจตุจักร
มีมอเตอร์ไซค์มาเคาะกระจกเพื่อถามทาง
น้าไฟล์จึงเปิดกระจกบอกทาง
พอหันกลับมาภายในระยะเวลาไม่กี่วินาที
มอเตอร์ไซคันดังกล่าวได้สาดน้ำผสมพริก
พริกเยอะมาก เข้าใส่ที่ใบหน้าของน้าทันที ครับ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่หวังชิงทรัพย์
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังมิจฉาชีพ

ตอนนี้คุณน้าของไฟล์ปลอดภัยแล้ว
เมื่อคืนไฟล์พาไปตรวจแล้วก็ล้างตาเรียบร้อยแล้ว
แฮชแท็กไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต
เนี่ยคุณผู้ชมคือผู้บาดเจ็บเองก็งงนะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงอยู่ดีมาสาดพริกใส่แบบนี้
โดยเมื่อวานนะคะนางสาววาสนาเวสารัตเวช
ซึ่งเป็นเจ้าของรถเบ้นสีขาวคันนี้แล้วก็เป็นผู้บาดเจ็บ
ก็ได้ไปแจ้งกับตำรวจสนบางซื่อ
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลย
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งวันพระรหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยกำลังทำธุระเสร็จจะกลับบ้านแถวๆหัวลำโพงครับ
กำลังรอจะขึ้นทางด่วนไปหัวลำโพงนะ
อยู่ตรงแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลางที่ถนนกำแพงเพชร

ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเลยนะมาเคาะกระจกฝั่งคนขับ
ทีนี้เธอเห็นว่าเป็นผู้หญิงไงก็เลยคิดว่าเออคงไม่เป็นอะไร

ผู้หญิงคนนั้นก็ถามเส้นทางว่าเส้นทางตรงนี้ไปไหน

แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาหยิบถุงที่มีน้ำ
แล้วก็มีพริกป่นอยู่ข้างในเนี่ยสาดใส่แล้วขี่หลบหนีไปเลยนะ
บอกว่าตอนนั้นตกใจมากเลยแล้วแสบตา

หนีขับหนีก่อนโดยขับมาเข้าทางด่วน

หลังจากนั้นโทรศัพท์หาหลานสาวที่ชื่อไฟล์

บอกว่าไฟล์พาน้าไปโรงพยาบาลหน่อย
ซึ่งก็พาไปที่โรงพยาบาลหัวเฉียว
ให้หมอตรวจดูหมอก็หยอดตา
แล้วหมอก็บอกนะคะบอกว่าเนี่ยกระจกตาอักเสบ

ก็ให้กลับไปพักรักษาตัวต่อที่บ้าน
ทีนี้เธอก็ได้ใบรับรองแพทย์จากคุณหมอ

แจ้งความกับตำรวจให้เป็นหลักฐาน
แล้วเธอก็บอกด้วยนะคะว่าไม่เคยมีศัตรูที่ไหน

ก็พานางวาสนาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ

แต่ว่ารถของเธอมันไม่มีกล้องหน้ารถติดไงคะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
หลังจากนี้ตำรวจจะต้องไปตรวจสอบกล้องบริเวณใกล้เคียงค่ะ
เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป